ณเดชน์ของเราไม่ปล่อยให้พี่สงสัยกันนานค่ะ
เบิดเอาไว้ให้นักข่าวเนี่ยไปถามณเดชน์เองว่าเออสรุปแล้ว งานแต่งหมากที่ผ่านมาณเดชน์ใส่ซอง
ไปเท่าไหร่อะจะเท่าไหร่กันไปฟังหน่อยค่ะ อยากได้ซีนหน่อย
ก็เลยว่าใส่ไปสัก ร้อยหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ใส่ยี่สิบบาท แอบน่าเกลียดไปนิดนึง แอบน่า

แล้วแบบฝันในใจว่าขอให้มันมาด่ากูขอให้มันมาด่ากูเถอะ
มึงมาด่ากูเถอะอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับแบมึงใส่ซองให้กูร้อยหนึ่ง แล้วสรุปเป็นไง

ยืนหน้าสั่นเลย แล้วแฟนฉันขายที่หน้ามากเลย เอออะไรอะ ยังบ่นไม่หยุดเลยอะ ให้เขาร้อยเดียว
แล้วจะบอกว่าโอ้โหหมากปรินเขาจัดงานอย่างยิ่งใหญ่
ทั้งต่างประเทศทั้งเมืองไทยลงมารูปมาสามวันเจ็ดวันยังไม่หมด
ณเดชน์ใส่ซองเท่าไหร่นะ ร้อยเดียว ร้อยบาทอ้วนเลย เอ็นดู
คือณเดชน์เขาอยากแกล้งเพื่อนอยากรู้ว่าเออเพื่อนเปิดซองมา
เห็นชื่อณเดชน์ใส่ไปร้อยหนึ่งมันจะด่าสักกี่วันวะ

นี่ณเดชน์ยังติดตลกนะบอกว่านี่ถ้าใส่ยี่สิบไม่รู้ว่าจะรีแอคขนาดไหนนะ
แล้วก็ณเดชน์เพิ่มเติมข้อมูลให้นิดนึงว่าตัวเลขจริงอยู่ที่ซองของคุณแม่
ก็มีเงินของตัวเองอยู่ในนั้นด้วยค่ะอย่าเพิ่งดราม่ากัน
เห็นวันดีของเพื่อนเขาก็ทุ่มเทให้เพื่อนเหมือนกัน
แต่ว่าไอ้ร้อยหนึ่งเนี่ยแกล้งเล่นเฉย
ส่วนงานแต่งของตัวเองตอนนี้ดูไว้หลายอย่างมากเลยค่ะ
ทั้งเรื่องธีมเรื่องวันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่
เรื่องสถานที่พอจะมีคร่าวที่โดนใจบ้างแล้ว

เพราะเพื่อนจะได้มารวมตัวกันง่ายเนาะ
ส่วนที่กำหนดไว้ได้เป๊ะสุดก็คือ
จำนวนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาว
ไปฟังเสียงคนเตรียมงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันหน่อยค่ะ
บ้านผมขอนแก่นนอเวย์นะครับแล้วก็
ที่ที่กรุงเทพที่แบบที่เราคิดไว้นะครับว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น
ชุดดีเท่าที่แบบ สิบนะ

เปลี่ยนให้ตัวถลอกไปเลย เออ ค่ะ

ณเดชน์หน้าสั่นตอนยายาบอกจะเปลี่ยนสิบชุด

ตอนหมากปรินใส่ซองณเดชน์

ฉันว่างานนี้เขาต้องมีแก้เผ็ดกันแน่ คอยดู